แล้วอยู่มาจอดกลางสี่แยก
แสงเพชรในเขตเทศบาลสุราธานี
แล้วก็หยิบผ้าขึ้นมา
ผืนหนึ่งมาขยุ่มขยุ่มแบบนี้
เอาน้ำมันราดน้ำมันการ์ดราดเข้าไป

แล้วก็ปล่อยให้ไฟมันลุกพลึบกลางถนนแบบนี้
ต่อหน้าต่อตารถที่ผ่านไปมากลางแยก

เพราะเขาทำแป๊บเดียวไม่ถึงสิบนาทีเนอะ
ไม่สิบวินาทีเขาก็ขับรถหนีไปได้
ตำรวจทราบตัวแล้วนะฮะว่าผู้กระทำเป็นใคร

เหตุผลของการกระทำนี้คืออะไรนะครับ
พลตำรวจตรีอภิชาติบุญศรีโรธ
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุราธานี

ตำบลช้างขวาอำเภอกาญจนดิตสุราธานี
เพื่อติดตามตัวนายประสงค์รอดบำรุงอายุ สี่สิบเอ็ด ปี
หลังจากตำรวจขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดสุราธานี
ข้อหากระทำให้เกิดเพลิงไหม้แก่วัตถุใด

น่าจะเป็นอันตรายแก่บุคคลอื่นหรือทรัพย์สินของผู้อื่น
หลังตำรวจสืบทราบว่าเป็นชายนิรนามที่จุดไฟ
บนถนนกลางสี่แยกไฟแดงบริเวณแยกแสงเพชร
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันพุธที่ผ่านมานะครับ
เนื่องจากก่อนหน้านี้พันรยาของนายประสงค์
ถูกจับคดียาเสพติดจนกระทั่งเมื่อวันพุธ
สารจังหวัดสุราธานีได้ตัดสินจำคุกภรรยาของนายประสงค์

เย็นวันเดียวกันนั่นแหละครับนายประสงค์รู้สึกเครียด
ไม่พอใจครับแค้นใจต่อทั้งคำตัดสิน
นะครับแล้วก็โกรธแค้นสังคมเหมือนกัน
ก่อนหน้านี้บนศาลนายประสงค์ก็เอะอะโวยวายบนศาลเรียบร้อยแล้วนะ

บึงรถจักรยานยนต์จะกลับบ้านทันทีที่อำเภอกาญจนดิต
ดื่มเหล้าจนเมาไม้ฮะก่อนที่จะบรรจุน้ำมันใส่ขวด เอาน้ำมันใส่ขวดน้ำเนี่ย

เดินทางไปก่อเหตุจุดไฟเผากลางสี่แยกไฟแดง
เป็นการเหมือนประท้วงประชด
สำหรับช่วงเย็นจนถึงช่วงค่ำวานนี้
ตำรวจได้เข้ากดดันในพื้นที่นายประสงค์ก็ไหวตัวทันนะครับ
เจ้าหน้าที่ไล่ล่าติดตามเหมือนกันแต่ก็ไม่พบตัวจึงได้เดินทางกลับ
แต่ตำรวจในพื้นที่ยังคงตั้งด่านตรวจค้น
คนที่ผ่านเข้าออกในบริเวณหมู่บ้านตลอดทั้งคืนนะครับ
ก็ได้ทราบเหตุผลกันไปแล้วว่าเขาทำไปเพราะอะไรนะครับ